คดีนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางไปประชุม
ถึงที่สามชั่วโมงเลยนะคะโดยไม่ได้มีการพูดคุยกับสื่อ
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คาดการณ์ว่าการก่อเหตุครั้งนี้

แล้วการที่เราคาดการณ์ว่าผู้ก่อเหตุคนนี้อาจจะมีร่างกายไม่ปกติ
แต่ท่านรองบอกว่าไม่น่าจะใช่คนพิการ
เพราะสังเกตจากการกระโดดการเดินการกระโดดขึ้นไปบนตู้กระจก
เขาบอกว่าจังหวะที่ทำให้เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นคนที่มีขาพิการ
ใส่ขาเทียมคือจังหวะกระโดดลง
ถ้ากระโดดลงหลังจากที่กวาดทองไปแล้วเนี่ย
ท่าที่เขาใช้กระโดดลงเนี่ยมันคือท่าของคนที่ฝึกแล้วรู้มาอย่างดี
ว่าจะกระโดดลงไปอย่างไรให้น้ำหนักเนี่ยมันไม่ทำให้ร่างกายบาดเจ็บ
ใช่ค่ะก็มีการสันนิษฐานว่าบุคคลนี้จะเป็นใครนะคะ
มีการพิจารณาถึงพฤติกรรมต่างด้วยนะคะคุณผู้ชม
มาดูกรณีนี้กรณีที่เราติดตามกันมาต่อเนื่อง
ภายในห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาลบบุรี
ก่อนที่จะยิงพนักงานรอปภแล้วก็เด็กวัยสองขวบ
รวมถึงพนักงานขายทองรวมทั้งหมดสามคนเสียชีวิตนี่นะคะ
ล่าสุดพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนมีข้อมูลในเชิงลึกพอสมควรนะคะ
โดยตำรวจเข้าใกล้ตัวคนร้ายระดับหนึ่งแล้ว
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดตรวจสอบตั้งแต่การแต่งกายค่ะ
ที่มีลักษณะใช้ของแบรนด์เนมตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบอีกขั้นหนึ่งว่าเป็นของจริงหรือของเลียนแบบ
เป็นปืนที่มีราคาสูงติดลำกล้องลดเสียงได้
แสดงว่าผู้ใช้เนี่ยต้องมีความรู้ในเรื่องของปืนแล้วโอกาสที่จะเป็นปืนเถื่อนก็เป็นไปได้น้อยด้วยนะคะ
ซึ่งปืนนี้ค่ะไม่ได้มีเฉพาะในหน่วยงานราชการ
ประชาชนทั่วไปที่ชื่นชอบก็สามารถมีได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นส่วนน้อย
เพราะว่าราคาสูงซึ่งก็แตกต่างจากคดีชิงทรัพย์ทั่วไป
มักจะใช้ปืนปืนปลอมหรือว่าปืนราคาถูกนะคะ
เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อว่าคนร้ายนั้นใช้ปืนนี้อย่างเชี่ยวชาญ
ยิงได้อย่างแม่นยำแม้กระทั่งตอนเคลื่อนไหว
ซึ่งก็มีการกระโดดขึ้นลงตามแบบของการฝึกยุทธวิธีค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีผู้ร่วมขบวนการมากกว่าหนึ่งคนด้วยนี่ก็เป็นการคาดการณ์
เขาบอกว่าจากที่สังเกตคนร้ายใช้มือเดียวในการยิง ใช่

เขาถึงได้บอกว่าต้องเป็นคนที่ฝึกฝนการใช้อาวุธปืนมาอย่างเชี่ยวชาญ
ค่ะฟังเสียงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
เดินที่เขยกนิดๆนะครับ ตัวสูงโหย่งนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนสูงมาก
ยิงปืนได้แม่นยำมากแม้ขณะในการวิ่งการเคลื่อนที่
ก็ยังยิงปืนได้แม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเบาะแสฝากพี่น้องประชาชน
ช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยครับ เราเห็นว่าคนพิการไม่น่าจะกระโจนจ้ำได้ขนาดนี้
จ้ำสูงนะครับ แล้วก็ลงแบบท่าที่ถูกต้อง
ตามแบบซะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ความสนใจเป็นพิเศษตรงนี้ครับ
ข้อมูลวันนี้ชัดเจนกว่าเมื่อวานนี้เยอะมากครับพยานหลักฐานคดีนี้
ค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์ชัดเจนครับ เรื่องนี้ น่าจะเชื่อได้อย่างมั่นใจว่า
เป็นเรื่องของการชิงทรัพย์ครับ แล้วก็
อาจจะมีผู้กระทำผิดมากกว่าหนึ่งคนครับ อันนี้ก็อยู่ที่การสืบสวนขยายผลครับ
จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบว่าตำรวจมีการทำหนังสือขอตรวจล็อตกระสุนปืนทั้งหมด
ในพื้นที่จังหวัดลบบุรีและประสานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเร่งด่วนนะคะ
จะได้นำมาวิเคราะห์กับกระสุนปืนของคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุ นอกเหนือจากนั้นค่ะ
ยังมีข้อมูลว่าตำรวจประสานขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานของทหารในพื้นที่
เพื่อขอเข้าไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายคาดว่าหลังก่อเหตุนั้นคนร้ายจะเข้าไปหลบหนีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการไปตรวจค้นบางจุดแล้วสอดคล้องกับผู้บัญชาการทหารบก
ที่สั่งให้หน่วยทหารให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
ท่านใดที่พบเห็นเบาะแสก็แจ้งได้ตามหมายเลขที่ปรากฏตรงนี้
หรือว่าหมายเลขสายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าห้าขณะที่วันนี้นะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางมาร่วมประชุมลับในภารกิจไล่ล่าผู้ต้องหานี้ด้วย
โดยใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางกลับด้วยเฮลิคอปเตอร์
โดยไม่ได้มีการสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด
อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วก็เห็นในคลิปหลายคลิปหลายมุมจากกล้องวงจรปิดแล้ว
นอกจากเหตุการณ์นี้จะมีผู้เสียชีวิตสามรายแล้วเนี่ยนะคะ มีผู้บาดเจ็บอีกสี่ราย
ไปโดนที่ประมาณไหล่แล้วก็หน้าอกนะคะ
มีพนักงานร้านทองอีกคนนึงที่โดนยิง
แล้วก็คนที่เป็นลูกค้าร้านทองสองสามีภรรยา
ที่บาดเจ็บเหมือนกันจากการโดนยิง

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โดนยิง
คนแรกคนนี้ค่ะที่ยืนหันหลังอยู่ตอนที่โดนยิง

อาการดีขึ้นรู้สึกตัวสนทนาได้ปกติ

คนที่สองคือลูกค้าร้านทองที่กำลังยืนซื้อทองอยู่
นางสุภาวดีชุนสนิทวัยสี่สิบสี่ปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่ท้องและแขนซ้าย

คุณหมอผ่าตัดแล้วสังเกตอาการ
ระบบความดันตอนนี้ค่อนข้างดี

เพราะว่าเพิ่งจะผ่าตัดไปเมื่อคืนนี้นะคะ

สามีของนางสุภาวดีนี่แหละค่ะ
นายุทธการชุนสนิทวัยสี่สิบสามปี

คนนี้ถูกยิงเข้าหน้าอกขวา

คุณหมออนุญาตให้เข้าเยี่ยมได้แล้วนะคะ

คุณหมอบอกว่าขอดูอาการคนไข้ก่อน

แล้วก็พูดคุยสื่อสารได้ดีค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่ถูกยิง

เข้าที่หน้าอกขวาและขาซ้ายค่ะ

คุณหมอผ่าตัดแล้วสามารถสื่อสารและพูดคุยได้